ทีนี้มาดูกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมเกาะขอบสนามเหมือนกับดูรถแข่งมอโต้จีพียังไงอย่างนั้นเลย
คือจะบอกคุณผู้ชมว่าคลิปนี้ดูแล้วสนุกมาก
ใช่ เดี๋ยวคุณจะบอกสนุกอย่างเดียวไม่ได้สงสารคนเจ็บก็เหมือนกัน แต่ที่บอกว่าสนุกมากคือคนพากย์มันจริง อ๋อใช่แต่มีคนเจ็บ
เอาเดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะซาเล้งคันนี้เร็วแรงแซงทะลุอะไรดูค่ะ ครับ ทางตรงสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยครับมาเกรสนำโด่งมาคนเดียวเลยฮะโอ้โหแฟริ่งหลุดครับรถเร็วมากโอ้โหเข้าโค้งสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยแล้วดูมุมนี้โค้งอะโค้งโค้งโอ้ยเขาเช
ไหมยังไม่เช็ดนิดหน่อยนิดหน่อย สุดท้ายแล้วเข้าโพเดียม โอ้โหเต็มโพเดียมมามาร์คมาเกซ รับแชมป์สนามนี้ไปนะมาเกซนะโอ้โหสุดๆไปเลยครับ
โอ้ โห โอ้โห เป็นยังไงล่ะคุณสุดท้ายเข้าเลยนะ โพเดียม
เข้าโพเดียมรับแชมป์สนามนี้ไปเลยนะฮะนี่คนเอาคลิปมาลงเนี่ย
เขาได้หลายมุมนะ คุณแล้วมันเหมือนกับลุ้นมากอะ
เหมือนกับดูรถแข่งในสนามแข่งอะค่อยมาค่อยมาแล้วขนาดมุมชนอะ
ยังมีหลายมุมเลยอะมุมจากกล้องวงจรปิดนะคะ ครับเนี่ยแล้วตอนเขาพากนะ
เขาก็บอกว่าโอ้โหขับมาแล้วขับมาแล้วขับมาแล้วนี่ท้ายที่สุดนะฮะ
กรรมการและทีมงานของอบตก็ออกมา ออกมายกออกนอกสนาม
เพราะเกิดการบาดเจ็บขึ้นคุณโชคดีไอ้เสาเนี่ยมันไม่ล้มมาทับเขานะ
ใช่ค่ะแต่คือมันก็ร่วงมาแบบนี้เหมือนกันนะนะพวกเศษปูนเศษอะไรเนี่ย
แล้วก็ในคลิปเสียงภาคคือเขาก็บอกว่าซาเล้งนี้คนขับนี้เป็นอะไรนะ
มาร์คมาเกรสนักแข่งนักแข่งมอโต้จีพีอะคะเนี่ยซึ่ง
ทีมงานนะฮะมายกไปแล้วครับโอ้โหนี่ตอนแรกในคลิปได้ยินเหมือนเป็นอบตเหรอ
ค่ะ เออนึกว่าเกิดขึ้นที่อบตแต่ปรากฏว่าทีมข่าวของเราก็เก่งนะคุณนะ
ค่ะ เห็นคลิปแล้วตามเจอว่ามันเกิดขึ้นที่ไหน ที่นี่เนี่ยเกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะ
อยู่หน้าปั๊มน้ำมันเอกชัยเซอร์วิสออยอยู่ที่ตำบลแคเหนือที่อำเภอบ้านไผ่
เขารู้ทีมข่าวรู้ได้ไงรู้ไหมว่าเกิดขึ้นที่หน้าปั๊มนี้ ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เลยรู้พิกัดว่านี่ไม่ใช่หน้าอบต ค่ะ
แต่เป็นหน้าปั๊มน้ำมัน แล้วก็เลยโทรไปหาเจ้าของปั๊มน้ำมัน ใช่ค่ะ
ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นี่แหละก็เลยไปคุยกับเจ้าของปั๊ม
คือเจ้าของปั๊มก็เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังนะบอกว่าวันนั้นเนี่ยคือได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ชนกับเสาปูน
อยู่ใกล้กับรูปปั้นช้างอยู่หน้าปั๊มเนี่ยแหละคนงานในปั๊มเนี่ยนะ
ที่เขาบอกว่าโอ๊ยทีมงานมาแล้วทีมงานมาแล้วจริงก็คือเด็กปั๊มนั่นแหละ
วิ่งออกมาดูค่ะแล้วก็ถามคนที่ขี่ซาเล้งเนี่ยว่าเป็นอะไร
ซึ่งคนขี่ซาเล้งก็ตอนนั้นยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่าเขาเมาคุณผู้ชม
ทีนี้ทำยังไงต้องโทรเรียกอบตแคร์เหนือให้มาเอาตัวคนขี่ซาเล้งส่งโรงพยาบาล
ถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บแหละแต่ก็ไม่ได้เจ็บหนักมากอะนะคะ
แล้วเลยถามไงว่าเอ๊ะแล้วความเสียหายล่ะเสาตรงปั๊มนี้ล่ะมันยังไง
เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีใครมารับผิดชอบนะก็ถามว่าจริงแล้วก็อยากให้คนขี่ซาเล้งมาทำเสาให้ใหม่
เพราะว่าก็เป็นคนแถวเนี้ยรู้จักกันอยู่ส่วนสัญลักษณ์ช้างหน้าปั๊มที่โดนชนเนี่ย
เจ้าของปั๊มบอกว่าเมื่อก่อนแถวนี้มีควานช้างจากสุรินทร์เอาช้างมาพักเป็นจำนวนมากก็เลยกลายเป็นดงช้าง
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยนิยมปั้นรูปปั้นช้างเนี่ยเอามาประดับหน้าบ้านหน้าร้านค้า
แล้วก็มีตรงจุดหน้าปั๊มนี้ด้วย จริงๆคลิปนี้เนี่ยนะคะเพจเฮียขับรถเนี่ยเขาเอาคลิปนี้มาลงไว้ ครับ
อันนี้ลองลองดูอีกทีไหมลองดูอีกทีไหมนิดนึงไหมเออนะฮะ พอคลิปนี้หลายคนดูแล้วโอ้ลุ้นตามไป ใช่
ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับเพจนะฮะที่เอาคลิปนี้มาลงไว้นะฮะ
ก็เป็นการเตือนภัยเตือนใจเรื่องของอุทาหรณ์นะฮะ